เหตุการณ์ที่มีเจ้าหนี้บุกไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้
ถึงกลางที่ทำการปรายศนีย์ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ไปกระชากผมไปโอ้โหทำร้ายเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปไลฟ์เฟซบุ๊ก
ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้เพราะว่าได้ข้อมูลมาเพิ่ม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดได้ข้อมูลมาว่า
เขาเตรียมการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะกลุ่มเจ้าหนี้
มีคนมานั่งดูลาดเราก่อนว่าลูกหนี้มาหรือยัง
พอลูกหนี้มาถึงอ้าวส่งสัญญาณให้เจ้าหนี้บุกไปทำร้าย
เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหนี้มากันห้าคนผู้ชายสองคนค่ะ
มานั่งดูลาดเหลาก่อนว่าลูกหนี้มาหรือยัง
พอลูกหนี้มาลงจากรถฮอนด้าแจ๊สสีเทาคันนี้ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในที่ทำการปรายศนีย์ ฝ่ายผู้ชายที่มารอดูลาดเหลา ครับ
ส่งสัญญาณเลยมาแล้ว ผู้หญิงสามคนเลยกรูเข้าไป
ในที่ทำการปรายศนีย์ นี่คนส่งสัญญาณนะคะ
เป็นผู้ชายสองคนคอยดูคอยมองอยู่อย่างนี้ค่ะ
เห็นไหมเขาวางแผนกันมาก่อนเตรียมการกันมา
เจ้าหนี้มาเลยวิ่งมาเลยสามคนแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ
นี่ไงอยู่ข้าง เนี่ยแล้วส่งมือถือให้อีกคนนึงถ่ายคลิป
แล้วกระชากผมจิกออกมาแล้วแบบนี้เลย
จิกหัวออกมาเลยเหรอ แล้วไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วย
แต่สุดท้ายเหมือนกับเฟซบุ๊คต้นทางเขาลบคลิปไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ลบไปมันก็ไม่ทันแล้วอะเนาะมันเผยแพร่ออกไปแล้ว
มันถูกนำเสนอข่าวไปแล้วและคลิปอยู่ในมือตำรวจแล้วค่ะ
คือเจ้าหนี้บุกเข้าไปแบบประชิดตัวกระชาก หัว ดูน่าจะคน
ทั้งต่อยทั้งเตะทั้งถีบทั้งตบหน้าจับหัวโขกพื้นโอ้โห
ทางเจ้าหน้าที่ที่ปรายศนีย์เขาก็ไล่ออกไป
มันมาทำร้ายร่างกายอะไรกันที่แบบนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วเสียงเสริงอะไรก็ดังคนไปใช้บริการก็ตกใจ

นู่นไปถึงลาน นู่นแล้ว เนี่ย ลากออกไปอีกอะค่ะ ไม่หยุดอะค่ะ

ใช่ค่ะเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคนนะคะ

อันนี้อันนี้ตอนที่เขา จิกหัวมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยตั้งแต่ด้านในแล้วลากออกมา

เหมือนกับจะแสดงให้คนอื่นเห็นหรือยังไงว่า
หลายครั้งเจ้าหนี้ชอบแบบโชว์ว่าเวลาไปทวงหนี้

ใช่ถ้าไม่จ่ายเงินจะโดนแบบนี้
ทีมข่าวของเราคุยกับผู้ช่วยหัวหน้าที่ทำการปรายศนีย์พระสมุทรเจดี

บอกว่าวันเกิดเหตุได้รับรายงานมีคนทะเลาะกันทางเข้าไปรษณีย์ส่งเจ้าหน้าที่ไปห้าม
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงทั้งหมดเขาก็กระชากดึงกันออกไปหมดแล้วอะค่ะ
ก็เลยฝากไปถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุว่านี่คือสถานที่ราชการนะมาทำแบบนี้ไม่ได้
ผู้ใช้บริการคนอื่นเขาเดือดร้อนเขาอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยนะคะ
วันนี้คุณมะเหมียวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามหาลูกหนี้ในคลิปตามที่อยู่ที่บ้านนะคะ
ปรากฏว่าเป็นบ้านแฟนเก่าเธอ เจ้าของบ้านบอกขอไม่ยุ่งเกี่ยวได้ไหม เลิกกันไปแล้ว
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าควรจะไปเจอใคร ทีมข่าวของเราเลยไปตามข้อมูลนี้ ไปเจอในหนุ่มนามสมมุติ เจ้าหนี้ของผู้หญิงในคลิปอะค่ะ อืม ครับ อ่า
เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อมุกเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม มุกขายหวยใต้ดินหน้าวัดที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์แล้วก็ตั้งวงแชร์ด้วย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มุกมาขอยืมเงินพ่อเขาไป สองแสน พอทวงก็ไม่คืน จนพ่อเขาตายไปแล้ว มุกก็ไม่คืน แล้วหนีไปอยู่ที่อื่นไปศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าจนจำแทบไม่ได้ ครับ โอ้โห อ่า
เจ้าหนี้ในคลิปตัวคนให้ข้อมูลของเราคนนี้นะคะเขาบอกว่าไม่ได้รู้จักส่วนตัวนะรู้แค่ว่า กลุ่มเจ้าหนี้เขารวมกลุ่มกันเหมือนกับโดนโกงวงแชร์ เลยไปล่าตัวมุกแล้วพอไปเจอตัวมุกที่ทำการไปรษณีย์ใช่ไหมเลยกระชากดึงออกมาแล้วทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นอ๋ อ
เป็นการแตดตามของคุณรับรับคุณไปครับ

แต่วันนั้นที่ผมเห็นในเพจทวงมันเอารูปมันไปโพสต์
ประจานหลายคนอยู่ที่ยืมตังค์ไป
ถ้าฟังข้อมูลจากในหนุ่มนามสมมุติคนนี้ ครับ
เขาอ้างว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายในคลิป

ยืมเงินพ่อเขาสองแสนจนพ่อเขาตายก็ยังไม่คืน
ศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงใบหน้าแล้วก็หลบหนีไป
คือกลุ่มนี้ไม่ใช่แก๊งเงินกู้นอกระบบ
แต่เป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถูกโกงแชร์
อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้ เขาอ้างแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาเจ๊ไฟล์ ครับ
คนที่อยู่ในคลิปที่บอกว่าเป็นเจ้าหนี้ค่ะ

โทรหาก็ติดต่อไม่ได้ค่ะก็เลยเอาภาพและคลิปที่เกิดเหตุไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้น
เขาก็บอกว่าอ๋อเจ๊ไฟล์รู้จักนะแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่เห็นเลย
เราก็เลยถามว่าตกลงเจ๊ไฟล์นี่ยังไงเป็นคนปล่อยเงินกู้เป็นเจ้าหนี้เงินกู้
หรือเป็นคนโดนโกงแชร์กันแน่งงไปหมดแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าเจ๊ไฟล์คนที่อยู่ในคลิปที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
ไม่ได้ปล่อยเงินกู้นะเขาก็เป็นคนทำมาหากินรับฮิ้วขนมขายตามปกติ
ส่วนคนที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในคลิปที่ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นลูกหนี้เนี่ย
เขาก็บอกไม่รู้จักแต่คนแถวนี้เขารู้กันหมดว่าผู้หญิง
ที่ถูกทำร้ายในคลิปโกงแชร์เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

มันก็จ่ายให้ อ๋อเจ๊ไฟล์ปล่อยเงินกู้อะไร

ติดต่อไปที่ผู้เสียหายให้มาให้ข้อมูลค่ะ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามันเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินกัน
มันก็จะเข้าข่ายการทวงหนี้ที่ไม่ถูกต้อง
ผิดพรบการทวงถามหนี้
ซึ่งมันต้องอยู่ในเงื่อนไขตามข้อกฎหมายที่กำหนดนะคะ
ใช้ความรุนแรงไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะตามให้ต่อว่าตกลงแล้วเป็นเจ้าหนี้ไปทวงหนี้
หรือเป็นคนถูกโกงแล้วก็ไปตามเรื่องของตัวเองหรือยังไง
แต่สุดท้ายมันก็ทำร้ายร่างกายกันไม่ได้อยู่ดี
เราก็พยายามตามหาทางคุณมุกอยู่นะ

เผื่อมีมุมของคุณมุกก็บอกมาได้นะฮะ